สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวลือสนั่นบนโลกโซเชียลนะคะ

อาจจะเป็นคุณพ่อคนใหม่ของวงการบันเทิงเราก็เป็นได้

ไม่ใช่เรื่องจริงยังไม่มีข่าวดีอะไรในตอนนี้
แต่ยอมรับว่าตัวเองก็อยากจะมีทายาทแล้วเหมือนกัน
เจ้าตัวยังประกาศเลิกเล่าเลิกบุหรี่เกือบครึ่งปี
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองไว้ล่วงหน้าอีกด้วยนะคะ
ก็อยากให้วาดที่ภรรยามีเบบีด้วย
จะได้อยู่ในโมเมนต์สุดพิเศษของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ
คือถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้สถานะก็ยังเป็นแค่แฟนกันปกติ
เตรียมความพร้อมในอนาคต
เพราะเขาบอกว่าโอซาแวงนี่แหละเป็นผู้หญิงที่แบบ

แล้วก็อยากจะเป็นสามีแล้วก็พ่อที่ดี
ให้กับโอซาแวงเลย ใช่เขาเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอายุเขาเริ่มมากขึ้นทั้งคู่ไงก็เลยต้องเตรียมฟิตร่างกาย เพราะว่าก่อนเนี้ยพี่แบงก์อะก็เคยออกข่าวว่าตัวเองอะติดเหล้าแต่ตอนนี้เลิกแล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้ว